ทองได้ไปยี่สิบแปดบาทน้ำหนักทองมูลค่าก็หกแสนกว่าบาท อืม
ณวันนี้ยังตามตัวไม่เจอแต่ตำรวจก็ทำงานอยู่อย่างเต็มที่ ใช่ค่ะ
คือณวันนี้นะคะตำรวจก็ตีวงแคบลงมาเรื่อยเรื่อยครับถึงกลุ่มคนที่เป็นบุคคลต้องสงสัยอ่า
ไปหาถึงร้านที่คาดว่าคนร้ายซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าใส่ในวันก่อเหตุ
นะคะแล้วก็ตอนนี้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะค่ะต้องตรวจสอบข้อความแล้วก็ภาพในการแชร์ให้ดี
บางทียังไม่ใช่ข้อเท็จจริงยังไม่ใช่ตัวคนร้ายอะไรแบบนี้
เอาเป็นว่าตำรวจเขาทำงานอยู่นะครับส่วนวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราไล่กันไปเรื่อยนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้าง
ระหว่างนี้ก็พูดคุยกันมากันแล้วกัน ค่ะส่งข้อความมาคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ
ทางไลน์ของไทยรัฐดูเราได้หลายช่องทางนะคะทั้งทาง เฟซบุ๊ค และทาง ยูทูบ ด้วยค่ะ
ครับเอาความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจก่อนนะครับนี่คืออย่างเป็นทางการที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะนะครับถ้าดูแล้วก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับ
วันนี้พลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งเดินทางไปติดตามแล้วก็ประชุมกับชุดสืบสวนคลี่คลายคดีชุดนี้ด้วยนะครับ
ประชุมอยู่สองชั่วโมงนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับไปนะฮะ
แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับพลตำรวจเอกชัยวัดบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่มีการคุมตัวหรือออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
หลังจากมีที่มีกระแสข่าวออกมานะครับตำรวจยังทำงานทุกวิถีทาง
เพื่อหาตัวคนร้ายให้ได้เพราะพฤติกรรมของคนร้ายถือว่าโหดเยี่ยมนะฮะ
คือถ้าจะกบดานอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ยังไงตำรวจก็จะจับมาให้ได้
โดยขณะนี้นะครับได้มีการสอบถามกันถึงเรื่องของกลุ่มคนร้าย
ที่ตอนนี้ตีวงแคบมาแล้วแล้วก็มีสามคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
หนึ่งในนั้นคือผู้ที่เป็นลูกชายของคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
อีกคนนึงเป็นคนมีสีคนในเครื่องแบบ อีกคนนึงก็เป็น คนทั่วไป นะครับ
ซึ่งทั้งสามคนนี้คนไหนจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่สุดเนี่ยนะฮะ
ตามข่าวที่บอกว่าชุดสืบสวนตีวงแคบมานะครับ
ทางรองพบตรบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดใครทิ้งก็อาจจะเป็นไปได้ทุกคน
ต้องเอาทุกคนมาตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ทราบ
ว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
จะไปตรวจสอบจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือด้วยนะฮะ
เพราะว่าถ้าฟังจาก รายงานล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่บอกมาเนี่ย
สองในสามนี้เนี่ยนะฮะมีคนหนึ่งที่ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้เลยนะครับมีอยู่คนหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ในพื้นที่เกิดเหตุในช่วงเวลาเกิดเหตุกับก่อนหน้านั้น
ว่าทั้งสามคนนี้มีใครใช้โทรศัพท์ ติดต่อกับใครหรือพูดคุยอะไรยังไงบ้าง พฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยมันผิดปกตินะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของ
ปกติที่กระทำการแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตำรวจชุดที่ทำงานเนี่ย ทำงานแข่งกับเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง ถ้าเรามีความเคลื่อนไหวอย่างไรเนี่ยเราจะรีบแจ้งนะรีบดำเนินการอย่างทันท่วงทีผมไม่ตัดสักประเด็นหนึ่งนะครับ ต้องเชื่อตำรวจทำเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญแล้วก็
ประชาชนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ย
การที่เราจะได้ตัวคนร้ายมาเนี่ยพยานหลักฐานเราต้องพร้อม
ที่จะสามารถนำคนร้าย ขึ้นฟ้องศาลได้นะครับ
ญาติผู้เสียหายผู้สูญเสียเนี่ยเขารู้สึกยังไง
ตำรวจเราก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าบุคคลพวกนี้เราไม่สามารถที่ให้อยู่ในสังคมเราได้
คนร้ายเนี่ย เขาก็เฝ้าดูผมอยู่นะ
พูดอะไรไปนี่เขาก็รู้ไม่เป็นไรปล่อยเข้ากบดาน

คนร้ายเนี่ยตอนนี้มันอาจจะดูเราอยู่ก็ได้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการจะให้ข้อมูลอะไรออกไปก็ต้องระมัดระวัง

ก็ต้องกดดันไล่จับกลุ่มกันต่อไป
ผมได้คุยกับท่านรองแต้มหรือผู้การแต้ม
มือปราบหูดำเมื่อสักครู่นี้ ในรายการถามตรงเนี่ยถามว่าเออห้าวันแล้วทำไมยังจับไม่ได้
รองแต้มบอกว่าห้าวันความจริงคดีจี้ชิงทองปล้นทองปล้นทรัพย์อย่างนี้เนี่ย
ก็ถือว่ายังไม่ได้นานนักถ้าสักสิบวันไปแล้วเนี่ยแล้วยังจับไม่ได้ไม่มีความคืบหน้าเลย
อันนี้ค่อยว่ากันค่ะนะฮะขณะที่ตำรวจนะครับบอกว่าตอนนี้สอบปากคำพยานไปหลายปากแล้ว
ใกล้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่
ทุกอย่างต้องละเอียดรอบครอบเพื่อให้พยานหลักฐานครบถ้วน คนร้าย
จะได้รับโทษแบบสูงสุดแล้วก็แน่นหนานะ แจ้งข้อหาได้แบบเยอะหลายคดีหลายข้อหานะครับ
ส่วนพลตมตรีนัทพลสุขรสรผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
เปิดเผยว่าชุดสืบสวนไปตรวจพิสูจน์หลักฐานมาแล้วนะครับ
แล้วก็สอบถามพยานหาหลักฐานในพื้นที่เป้าหมายหลายจุด
ทำมาตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ ไม่ใช่แค่พื้นที่ทั่วไปเท่านั้น
ค่ายทหารก็ไปสนามยิงปืนก็ไปไปทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับตัวคนร้าย
จากข้อมูลที่ได้รับณขณะนี้นะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรียืนยันว่ามีผู้ต้องสงสัยสามคน
คนหนึ่งเป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพลในจังหวัด
ซึ่งตำรวจสืบสวนจากท่าทีการเดินที่คล้ายกับคนร้ายในกล้องวงจรปิด

คนที่สองเป็นคนมีสีเป็นคนในเครื่องแบบ
ซึ่งพักอาศัยในค่ายแห่งหนึ่ง
อีกคนนึงเป็น ประชาชนคนทั่วไป
ทั้งสามคนนี้เชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่ลบบุรีนะครับ
แล้วก็มีข้อมูลของชุดสืบสวนที่บอกว่า
เมื่อคืนนี้ตำรวจได้เชิญผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งมาสอบปากคำ
คำให้การก็ถือว่าเป็นประโยชน์พอสมควร
แล้วก็ปล่อยตัวไปแล้วโดยมีทหารพามา
หากมีความชัดเจนมากขึ้น ก็อาจจะขอหมายค้น
อาจจะไปที่ไร่แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี

คนนะครับตอนนี้นะฮะที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ใช่ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าขอเวลาตำรวจในการทำงานก่อน
เพราะว่าตำรวจก็ทำงานอย่างหนักทั้งกลางวันกลางคืน
อย่างเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจก็ได้มีการจำลองเหตุการณ์
การจำลองของตำรวจเนี่ยมีการทำเป็นหุ่นขึ้นมาเลยนะคะ ครับ
แล้วหุ่นเนี่ยก็คือจะให้สัดส่วนรูปร่างความสูงนี่เห็น
ถือเป็นท่อนขาเป็นท่อนแขนเข้าไปไปต่อให้เป็นหุ่นคนนะคะ
ให้เท่ากับทางคนร้ายตามภาพในกล้องวงจรปิด
เพื่อจะนำหุ่นตรงนี้เทียบเคียงกับลักษณะของผู้ต้องสงสัย
แล้วหุ่นที่ว่านี้นี่ใส่รองเท้าแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะอ่า
คือเมื่อวานเมื่อคืนนี้นักข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่ใช่ไหม
ก็เห็นเอ๊ะตำรวจยกอะไรเข้าไปเป็นขาเป็นแขนอะไรแบบนี้
ตำรวจบอกว่าเอาไปต่อให้เป็นหุ่นค่ะเพื่อจะจำลองเหตุการณ์นะคะ
ก็คือใส่เสื้อผ้าใส่หมวกโม่งถือกระเป๋าใส่รองเท้าให้ใกล้เคียงกับคนร้ายให้มากที่สุด
เพื่อดูระดับความสูงค่ะเพื่อดูท่าทางการเคลื่อนไหวของคนร้ายค่ะและ
ก็นำไปเทียบเคียงกับชายต้องสงสัยอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าณตอนนี้ก็มีสามคนแล้วอย่างน้อยๆนะคะ ก็ไปจำลองจำลองสถานการณ์จำลองกัน
ก็ดูเกี่ยวกับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างๆว่าเป็นไงบ้างนะครับให้ให้ผู้ปฏิบัติทุกคนนะครับ
ตลอดจนผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่ในในด้านต่างๆ
ได้รู้เพราะว่าคนปฏิบัติหน้าที่มันต้องเห็นภาพ
ถ้าถ้าผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่เห็นภาพเนี่ย
เขาก็จะปฏิบัติทางด้านอื่นไม่ไม่ไม่ได้เต็มที่นะฮะ
ก็ให้เห็นให้ผู้ปฏิบัติได้เห็นว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ
ให้ให้ชัดเจน อืมจากข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้รับมาตอนนี้นะคะพี่น้อง สื่อมวลชนทุกท่านครับก็
ทางตำรวจบอกว่าสาเหตุที่ต้องทำเป็นหุ่นพลาสติกมาจำลองเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ชุดสืบสวนสืบไปถึงต้นทางเครื่องแต่งกายของคนร้ายแล้วนะคะ
ครับรู้แล้วว่าคนร้ายซื้อเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
ที่ร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี อืม
เครื่องแต่งกายของคนร้ายที่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าโอ้โห
ตำรวจบอกว่าเหมือนกับคนร้ายมีรสนิยมในการแต่งตัว
ทุกอย่างนี่โอ้โหมียี่ห้อราคาแพง
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วเป็นของปลอม อ่าไม่ใช่แบรนด์เนมเหรอ
เป็นของปลอมที่เรียนแบบของมียี่ห้ออ่านี่ค่ะ
คือก็เลยต้องนำหุ่นมาค่ะแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาใส่ให้ครับ
ลักษณะเดียวกับคนร้ายอะเพื่อดูหาความเป็นไปได้อะนะคะ อืม
ทีมข่าวของเราบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะคะซื้อเสื้อผ้าที่ไปใช้ในการก่อเหตุ
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีก็เลยลงพื้นที่ไป
ไปสำรวจตลาดตรงนั้นเลยนะคะครับตลาดพระพุทธบาท
มีร้านขายเสื้อผ้าที่มีกางเกงขาจ้ำลายพรางทหารสองร้านค่ะนี่ค่ะ
มีร้านแรกเนี่ยมีสามตัว ขายหมดไปแล้วแต่เป็นไซส์ผู้หญิงค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ร้านนี้
ส่วนร้านที่สองตลาดนัดพระพุทธบาท
ขายเฉพาะวันอาทิตย์ช่วงเช้ากับช่วงเย็นอืม
ทีมข่าวของเราไปถามมาร้านนี้บอกว่าเขามีขายแต่สีมันไม่เหมือนกับที่คนร้ายใส่ในวันก่อเหตุ
ถ้าไปเทียบเคียงตามภาพในกล้องวงจรปิดมีแต่ลายอื่น
ไม่เหมือนที่คนร้ายใส่ครับดังนั้นสองร้านนี้ในตลาดพระพุทธบาท
ก็ไม่น่าจะใช่แต่จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นะคะ
พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่บอกว่านู่นอาจจะตลาดโรงเกลือหรือเปล่า
นี่ครับทีมข่าวก็ไปสำรวจที่ตลาดโรงเกลือ โรงเกลือพระพุทธบาทนะฮะ
ใช่ค่ะมีสองร้านนะคะที่ขายกางเกงขาจ้ำลายพรางทหารฝรั่งเศส
เหมือนที่คนร้ายใส่นะคะครับทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่าแม่ค้า
หนึ่งในสองร้านที่ว่านี้เธอเปิดร้านมาประมาณสี่เดือน
มีลูกค้าวัยรุ่นและคนที่ชอบกางเกงลายพรางทหารเข้ามาซื้อเยอะมากนะคะ
มาซื้อต่อเนื่องเลยที่เปิดร้านมาช่วงสี่เดือนเนี่ยอ่า
กางเกงที่มันเหมือนกับคนร้ายใส่ ในวันก่อเหตุเนี่ย
ถามว่าที่ร้านนี้มีไหมเธอบอกมีค่ะ มีค่ะ เนี่ยเต็มเลยดูดิ
โอ้โห ขายตัวละสองร้อยห้าสิบบาท อ่า
ทีมข่าวก็เลยถามแม่ค้าร้านนี้ตรงเลยว่าถามจริงเถอะ
มีผู้ชายลักษณะคล้ายคนร้ายที่ก่อเหตุจี้ชิงทองที่ร้านทองออโรร่า
ที่ลบบุรีมาซื้อไหมแม่ค้าบอกว่าก็ตอบตรงตรงเหมือนกันว่าไม่มั่นใจ
อืมแต่ส่วนใหญ่คนที่มาซื้อมันก็คล้ายหลายคนนะ
ส่วนใหญ่คนมาซื้อกางเกงในลักษณะแบบนี้แม่ค้าบอกว่าก็ดูร่างกายแข็งแรง
คล้ายกับคนร้ายอะมันก็มีแต่จำไม่ได้ แต่ว่าร้านเนี้ยเขาจะมีไลน์เหมือนกับ
มีลายเดียวกันถ้าย้อนไปดูภาพเมื่อสักครู่เนี้ยนะ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้เนี่ยถามว่าแบบในกล้องวงจรปิดเนี่ยมีไหมเนี่ย
มีนี่ไงคะมีจริงค่ะสองร้อยห้าสิบบาทแต่จำคนมาซื้อไม่ได้แม่ค้าบอกคนมาซื้อเยอะ
อันนี้เห็นไหมคะลายเดียวกันเลย จำไม่ได้แล้วก็ไม่มั่นใจว่าใช่คนร้ายมาซื้อมาซื้อที่ร้านเธอหรือเปล่านะคะ อันนี้ลายเดียวกันเลย
ส่วนมากอาจจะเป็นวัยรุ่นวัยกลางคนอายุเนี่ยไม่ประมาณไม่เกินสี่สิบหรอกค่ะประมาณนี้
แล้วก็ลักษณะก็คือส่วนมากก็จะเป็นคนสูงยาวอะค่ะ ประมาณสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
ส่วนมากกางเกงพวกนี้ร้อยประมาณร้อยหกห้าร้อยถึงร้อยเจ็ดสิบอัพ คือใส่ได้เลย
เห็นว่าคนที่มีรูปร่างยังไงถึงใส่กางเกงแบบนี้ได้ครับ
คนร้ายที่ไปก่อเหตุปล้นซึ่งเขาก็ใส่กางเกงลายเนี่ยได้มาซื้อที่ ร้านเรา

อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจเลยเพราะว่าลักษณะส่วนมากคนที่มาซื้อก็หุ่นจะคล้ายๆกันหมดเลยอะค่ะ ลักษณะท่า

ก็ลักษณะที่ดูจากในคลิปเมื่อกี้มัน

ที่แบบทิ้งน้ำหนักขาลงไปที่ข้างขวา
มันไม่ใช่มันไม่เหมือนคนพิการ
มันเหมือนการเดินเป็นเอกลักษณ์ของเขามากกว่า
อันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของกางเกง ครับ
ทีนี้ค่ะรองเท้า
รองเท้าผ้าใบที่คนร้ายใส่

ติไปนะคะนักข่าวของเรา
ก็ไปถามทุกร้านเลยค่ะ
มีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายรองเท้าแบบเดียวกัน
กับที่คนร้ายใส่ในวันก่อเหตุครับ
รองเท้ารุ่น Tubular X ของ Adidas พนักงานร้านนี้บอกว่ามีรุ่นเดียวกันเลยมีขายในร้านนะคะ มีอยู่ สี่ถึง อ่า
ไปแล้วสามคู่ครับแล้วขายไปเนี่ยค่ะเป็นรองเท้าเบอร์สี่

ถือว่าตัวใหญ่แหละ ก็ร้อยหกสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบได้อะสี่สิบสอง ใช่ ไซส์สี่สิบสองนะคะ
รองเท้าผ้าใบที่ขายอยู่ที่ร้านนี้คนขายบอกว่าเป็นมือสองนะคะราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ครับซึ่งคนที่มาซื้อรุ่นนี้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงนั่นแหละ
ถึงจะใส่ได้คนขายบอก คนที่มาซื้อเนี่ยค่ะใช่คนร้ายหรือเปล่าคนขายบอกว่าก็จำไม่ได้หรอก
รู้แต่ว่าเป็นผู้ชายมาซื้อสามคนส่วนรองเท้าที่เหลือตำรวจเขาไปแล้วนะคะ
ตำรวจเขาไม่ได้ช้านะคะเขาไปก่อนนักข่าวเราอีกตำรวจไปก่อนค่ะไปก่อนค่ะ
แล้วก็เอาจากร้านไปแล้วสำหรับรองเท้าที่เหลือที่เป็นรุ่นเดียวกันกับคนร้ายใส่อะค่ะ
ตรงกับที่คนร้ายไปใช้ก่อเหตุ มีกี่คู่ครับที่ร้านเรา
มีประมาณสี่ห้าคู่ ครับมีขนาดตั้งแต่ไซส์ไหนถึง สี่สิบสองคนไปครับ
สี่สิบสองคนขึ้น ขึ้นไปแต่ว่าไซส์ที่ขายได้มีแต่แค่เบอร์สี่สิบสามกับสี่สิบสี่เท่านั้น
ก่อนหน้านี้เราขายไปแล้วกี่คู่ครับผมประมาณ ขายไปแล้วประมาณ สามคู่ ใช่ใช่ สามคู่
คนที่มาซื้อนี่เราพอจะจำได้ไหมครับผม มัน น่าจะจำไม่ได้อะพี่แต่ว่าที่ได้รู้
ถ้าคุณใส่รองเท้าแบบนั้นอะมันมีแต่คนแบบสูงสูงอ้วนๆ
มันแบบใหญ่ๆมากใส่ได้ เพราะว่าอันนั้นรองเท้านั้นมันใหญ่อยู่แล้ว
ในเนี้ยในตลาดนอกจากร้านหนูยังมีร้านอื่นไหมที่ขาย รองเท้าอันเนี้ยที่เราขายอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ ไม่มีค่ะ
อันนี้มันมีราคา พันหนึ่งร้อยเกินไปครับพันหนึ่งร้อยเกินไปนี่เกรดเอของมือสอง
แต่ถ้ามือน้องแพง แต่มือน้องไม่มีขายที่นี่หรอก แบบ
เดินขากระเพกกระเพกมาซื้อของอะซื้อรองเท้ารุ่นนี้ตลอดสามคนนั้นในสามคนนั้นมีไหม แบบไหนครับ
เดินกระเพกกับขากระเพกกระเพกมาซื้อรองเท้ารุ่นนี้กับเรา มีเยอะ แต่ว่าไม่รู้คนไหนจำไม่ได้จริง
เหมือนในคลิปที่เขาไปก่อเหตุ ใช่จริงๆจำไม่ได้
ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าบอกกันตรงเลยก็คือตำรวจเขาไม่ได้ช้านะคะ
ก่อนที่ทีมข่าวของเราจะไปถึงเนี่ยตำรวจไปเอาข้อมูลภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตลาดโรงเกลือพระพุทธบาทแล้วค่ะ
เอาไปตรวจสอบนะคะเพื่อหาหลักฐานเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัย
แล้วก็มีข้อมูลอีกหลายอย่างนะคะเช่นเรื่องของระยะทาง
หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่คนร้ายไปหาซื้อของเหล่านี้ถึงพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ทำไมต้องไปซื้อข้ามจังหวัดจริงจริงแล้วอำเภอพระพุทธบาทอยู่ติดกับจังหวัดลบบุรีนะคะ
ทีมข่าวบอกระยะทางจากอำเภอพระพุทธบาทไปโรบินสันลพบุรีที่เป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยสิบสองกิโลเองค่ะ
นิดเดียว นิดเดียวจากตลาดโรงเกลือพระพุทธบาทไปโรบินสันลบบุรีหกกิโลเองนะคะ
คือไม่ได้ไกลกันมากก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ก็แสดงว่าตำรวจเขาก็ สแกนพื้นที่ละเอียดถี่ยิบแล้วล่ะในการเก็บข้อมูลต่าง
ตอนนี้ก็ตีวงแคบมาเหลือผู้ต้องสงสัยอยู่สามคน นะฮะอย่างที่เราแจ้งไปนะครับท่านผู้ชมครับถูกต้องค่ะ
ซึ่งประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือสามคนนี้เนี่ยนะฮะมีข้อมูลว่าหนึ่งในสามนะครับเป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
อีกคนนึงเป็นคนในเครื่องแบบอีกคนนึงก็เป็นคนทั่วไปนะฮะ
ที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้นะครับที่เขาพุ่งเป้าไปก็คือผู้ต้องสงสัยที่เป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ลบบุรีนะครับ
อายุประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เรียนจบม.ปลายที่สระบุรีแล้วไม่เรียนต่อ
พ่อแม่อยู่ลบบุรีมีฐานะดีนะครับเคยเป็นทหารเกณฑ์ปลดประจำการมาแล้วไม่ใช่พวกรบพิเศษ
พ้นทหารเกณฑ์มาก็ไม่ทำงานทำการใช้ชีวิตเสเพลขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์แล้วเคยประสบอุบัติเหตุ
ก็เลยไม่รู้ว่าทำให้ขากระเพลกหรือเปล่า คลั่งคล้ายการยิงปืนแบบปืนพก แต่ว่าไม่เคยได้ถ้วย
ไม่เคยได้เหรียญแม่นปืนเคยมีเมียแต่เลิกไปนานแล้วชีวิตครอบครัวล้มเหลวเป็นพวก
ยิงไม่เลือกหน้านะครับเคยอ่าแค้นอาฆาตผู้หญิงสวยนะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าก่อเหตุชิงทองแล้วไปเห็นพนักงานขายผู้หญิงในร้าน
แล้ว ผู้ตายคุณธิดารัฐเนี่ย เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดี
ถ้าเป็นไอ้คนนี้จริงมันก็อาจจะแบบเห็นผู้หญิงสวยแล้วมันก็แค้นไปหมด
ก็เลยยิงไปถึงสี่นัดนะทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำ
ผู้โพสต์ระบุว่า จากการตรวจหัวกระสุนวิถีกระสุนเกลียวกระสุนแล้ว
เป็นปืนมีทะเบียนแต่ชื่อคนอื่นถูกเปลี่ยนมือมาหลายทอด
รอยเท้าที่ทิ้งไว้บนตู้กระจกนะฮะซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่น
แล้วใช้แสงแบ็คไลท์ที่ส่องแล้วเห็นลายของรองเท้าเนี่ยนะครับ
เหมือนใส่เดินในไร่มาทั้งวันก่อนมาก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นชายคนนี้มีญาติผู้ใหญ่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ซึ่งเขาก็อ้างว่า ตัวญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายกำลังเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัว
นี่ฮะ คือถ้าเป็นลูกหลานจริงนะ ไม่ต้องเกลี้ยกล่อม
แจ้งตำรวจให้มารวบไปเลยฮะใช่ค่ะไม่ต้องไปเกลี้ยกล่อมแล้วฮะ

โดยเริ่มจากข้อมูลที่คนร้ายอาจจะเป็นคนที่คลุกคลีในวงการบิ๊กไบท์
ไปสอบถามนายปียชัยคำนวณมิตรรองประธานกลุ่มรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
กลุ่มลบบุรีรายเดอร์ให้ข้อมูลไว้ในจังหวัดลบบุรี
หลักจะมีกลุ่มของนายปียชัยนี่แหละมีสมาชิกประมาณสี่สิบคัน
กับกลุ่มย่อยที่เป็นกลุ่มพันธมิตรอีก สามสี่ กลุ่ม
แต่ก็ไม่มีใครที่มีลักษณะการเดินแบบขากระเพลกนะ
ส่วนคนที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มมีอยู่สิบกว่าคน
คนที่ประสบอุบัติเหตุยังคงติดต่อกันได้
แล้วคนเหล่านี้ก็ไม่ใช่กลุ่มคนที่ชอบเล่นปืน
ไม่มีปืนในความครอบครองและก็ไม่มีใครหายตัวไปด้วย
ส่วนตัวเลยมองว่าผู้ก่อเหตุหากเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็ขี่บิ๊กไบท์จริง
ก็ตรวจสอบได้ไม่ยากเพราะกลุ่มขี่จักรยานยนต์เนี่ย
เช็คข้อมูลคนในวงการกันได้เว้นแต่คนร้ายจะมีรถบิ๊กไบท์เอาไว้ขี่คนเดียว
ไม่มีเพื่อนไม่มีแก๊งก็ซื้อบิ๊กไบท์ขี่ก็ขี่ของเขาคนเดียวอะไรอย่างนี้
หากเทียบคุณสมบัติตามข้อสันนิษฐานที่ระบุว่าคนขี่บิ๊กไบท์
เป็นเจ้าหน้าที่หรือมีญาติใกล้ชิดเป็นข้าราชการในจังหวัดลบบุรี
คุณปริยชัยบอกว่าส่วนใหญ่คนที่ขี่รถประเภทนี้ ส่วนมากก็แทบจะรับราชการทั้งหมดนะ

มีมีเท่านั้นนะฮะแล้วก็นอกนั้นก็มีเสียชีวิตบ้าง
แต่ทราบข่าวอยู่ไหมพี่ว่ามันมีการโยงถึงกัน
ครับเขาอาจจะมองที่ถุงมือหรือว่าอย่างไรหรือว่าไม่แน่ใจ
ถ้าถุงมือ มันมีขายตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตามห้าง
ไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ถุงมือบิ๊กไบท์ที่แบบนิยม
ในสมาชิกกลุ่มของผมจะรู้จักกันหมด
แนวออกทริปทำบุญทริปเที่ยวด้วยกัน ดูสามารถดูได้ในเพจนะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับมันก็สรุปได้ยากเพราะว่าตัวบิ๊กไบค์เนี่ย ขับข้ามจังหวัดก็ได้ ก็คือยังอยู่กันครบไม่ได้มีใคร หายไป
เราไม่แน่ใจว่าเขาอยู่จังหวัดลพบุรีหรือเปล่า
เพราะลพบุรีติดทั้งสระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง
แล้ว ถ้าพูดถึงคนขับบิ๊กไบค์ จะมาเป็นโจรถึงกับขนาดฆ่าคน
ผมว่าผมยังไม่เคยเห็นนะที่แบบว่าเป็นคนที่จิตใจขนาดนั้น
ก็มีแต่รักความสนุกรักเที่ยวอะไรแบบนี้
เราก็พยายามแกะรอยดูนะฮะแต่ว่าตอนก่อเหตุเนี่ยคนร้ายมันขี่ยามาฮ่าฟีโน่มา

จักรยานยนต์ทั่วไปไม่ได้ขี่บิ๊กไบท์แต่ว่าหนึ่งในสามเนี่ยที่ตำรวจเขาได้ข้อมูลเนี่ย
ที่เป็นลูกของผู้มีอิทธิพลนักการเมืองท้องถิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ค่ะทีนี้ค่ะก็ต้องแกะรอยไปเรื่อยอะค่ะ
จากข้อมูลที่คาดว่าคนร้ายเป็นลูกหลานของผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ผู้มีอิทธิพลเนี่ย
มีคนที่เขาแชร์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่าญาติผู้ใหญ่ของคนร้ายมีฟาร์มเลี้ยงวัว
แล้วที่คนร้ายใส่รองเท้าที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วกระโดดขึ้นไปที่เคาน์เตอร์ร้านทองแล้วมันมีรอยฝุ่นติดอยู่ที่เคาน์เตอร์
ที่ตำรวจก็สงสัยว่าไอ้ฝุ่นนี้คนร้ายมันไปเหยียบฝุ่นที่ไหนมา
ก็คาดว่าคนร้ายอาจจะไปเดินอยู่ในสวนในไร่ทั้งวันคนร้ายก็เลยอาจจะเกี่ยวข้องกับไร่สวนฟาร์มเลี้ยงวัวหรือเปล่า
เราก็เลยขยายผลตามหาให้นะคะในจังหวัดลพบุรีเนี่ยค่ะมีการทำไร่เลี้ยงวัวนมวัวเนื้อจำนวนมากนะคะ
เราได้ข้อมูลมาจากผู้ประกอบการทำธุรกิจซื้อขายวัวรายหนึ่งค่ะเขาบอกว่ากลุ่มผู้ค้าที่ทำธุรกิจซื้อขายวัวในลพบุรีหลักๆเจ้าใหญ่ก็เป็นกลุ่มในทุนอยู่แถบเขตรอยต่อจังหวัดลพบุรีกับจังหวัดสระบุรี
ส่วนคนมีสีมีอิทธิพลที่ประกอบธุรกิจฟาร์มวัวมีไม่ต่ำกว่าสิบรายนะคะส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเลี้ยงวัวอยู่ในพื้นที่ราชการด้วยค่ะ
ข้อมูลให้แคบลงมาอีกอะครับ อย่าง เช่นถ้าเป็น คนที่เหมือนกับรับราชการด้วยและทำธุรกิจอย่างนี้ด้วยมีไหม ครับ

หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ราชการ
ก็มีในค่ายทหารเลย มีในค่ายทหารก็มีของผู้พัน แล้วก็มีหมวดที่เขาเลี้ยงวัวอยู่
ถ้าไม่ต้องระบุชื่อถ้านับเป็นเจ้ามีประมาณกี่เจ้าครับอยู่ในค่าย
ค่ายทหารมีอยู่เป็นสิบเจ้า มีเป็นสิบคนเยอะ

อืมค่ะ
แกะรอยจากชุด

รองเท้าที่ไปซื้อ ข้อมูลตัวบุคคลที่ตำรวจเขาตีวงแคบเหลือสามคน

ทีนี้ลองไล่จากกล้องวงจรปิดภาพของคนร้ายที่ขี่จักรยานยนต์กันหน่อย

วันที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าซึ่ง อันนี้เป็นภาพตอนที่ขี่ออกไปเนี่ยนะหลังจากก่อเหตุแล้ว นะครับ อ่า แล้ว ก็ขี่ย้อนสอนไป
อ่ามีชายหนุ่มที่เขาบอกว่าเขาจอดรถรอแฟนเขาอยู่แฟนเขาทำงานในห้าง
วันเกิดเหตุวันพฤหัสที่เก้ามกราคมสองทุ่มกว่าเนี่ย
แล้วเขาเห็นตั้งแต่คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาแล้วใช่มาจอดที่แถวแถวประตูหน้าห้าง
ก่อนจะเดินไปก่อเหตุอะนะพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็ออกมาเนี่ยฮะ
แล้วเขาก็ถ่ายภาพได้ภาพหนึ่งอืมทีแรกพยายามจะขับรถตามใช่
แต่คนร้ายยิงใส่ ตามไม่ทันด้วยนะแล้วก็เนี่ยถ่ายภาพได้ภาพหนึ่งนี่ฮะ
อ่ารถของเขาคือคันสีขาวคุณเขียนมาสอน ตอนนั้นเขาออกมายืนนอกรถ
เพราะเขาจะวิ่งไปดูคนร้ายอ่าเห็นว่าลงจากจักรยานยนต์
แล้วกำลังจะเดินเข้าห้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเนี่ยประมาณหกสิบเมตร
อืมอ่าที่เขายืนอยู่เนี่ยแต่เขาผิดสังเกตตั้งแต่เห็นเป็นหมวกไอ้โม่งอะไรมาเนี่ย
ค่ะ จะเห็นว่าช่วงนั้นไม่มีคนเลยนะ เพราะว่าห้างจะปิด แต่เขาบอกว่าผิดสังเกตที่สุด
นอกจากแต่งสวมหมวกไอ้โม่งอะไรมาแล้วเนี่ยก็คือ เอามือล้วงไปแถวหน้าท้องแล้วควักออกมาเป็นปืน
อืม ซึ่งมันมีปลายกระบอกยาวๆอยู่แล้ว เป็นกระบอกเก็บเสียงซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าควักจากเสื้อหรือว่า ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้เป้มันจะมีซิป ข้างๆใช่ไหมที่มันล้วงออกมาได้เขาก็เลยพยายามจะเดินเข้าไปดูไง ถือไว้ข้างหน้า ด้วยไง
แต่ได้ยินเสียงปืนปุงปังปุงปังเหมือนกับเสียงลูกโป่งเพราะมันที่เก็บเสียงเหมือนลูกโป่งแตกจากในห้าง
แล้วมองเข้าไปเนี่ยนะ หนุ่มคนนี้เอาเป็นว่าชื่อต้นกันแล้วกันนะ
ผมเพิ่งคุยด้วยเมื่อสักครู่เขาบอกว่ากระจกของประตูห้างเนี่ยมันใสอืม
เขามองเข้าไปเนี่ยเขาเห็นตอนนั้นมันอยู่บนตู้เคาน์เตอร์แล้ว ค่ะแล้วก็ร้านทองกับประตูห่างกันแค่นิดเดียวเองค่ะ
เขาบอกยืนอยู่แล้วกำลังปึกล่ะเขาก็เลยคิดโดยฉับพลันตอนนั้นว่าจะทำยังไงดี
ห่วงหลานที่อยู่ในรถก็ห่วงก็เลยคิดสั้นก่อนว่า จะไปถีบจักรยานยนต์ของมันที่จอดอยู่ตรงประตูทางเข้าห้าง
ปากทางประตูที่เป็นประตูออโต้นะให้ล้มอืม
จะได้ถ่วงเวลา กำลังจะเดินเข้าไปไม่ทันฮะ
เป็นจังหวะที่คนร้ายเดินออกจากห้างที่ว่าไปยิงใส่รอปภเขาคนหนึ่งอะ
แล้วก็กระแทกประตูเพื่อให้ประตูเปิดแล้วเดินออกมา น่ะเขาบอกเขาได้ยินเสียงตรงนั้นปึ้งปั้งปึ้งปั้ง
น่าจะเป็นกระสุนช่วงสุดท้ายที่ยิงใส่รอปภห้าง
เป็นหัวหน้ารอปภแล้วเขาเสียชีวิตเขาก็เลยต้องรีบหนีใช่
เขาก็เลยวิ่งหนีกลับมาเข้าที่รถ จังหวะเนี้ยคนร้ายขี่จักรยานยนต์ออกไป
เขาเลยถ่ายภาพได้ภาพหนึ่งอืมแล้วเขาก็จะขับรถตามค่ะ
ขึ้นรถแล้วจะขับตามแฟนโทรมาแฟนบอกอยู่ไหนอยู่ไหน
เขาก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะขับรถไล่ตามคนร้ายที่มันก่อเหตุข้างในอะ
แฟนบอกไม่ต้องตามมานี่ก่อนมีเด็กถูกยิงใช่ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนไปช่วยน้องไทตันวัยสองขวบพาไปส่งโรงพยาบาล
เขาก็ไปจอดรถข้างหน้าแล้ววิ่งเข้าไปข้างใน ก็เหมือนคลิปที่เราเคยเห็นตอนวันแรก ค่ะ
แม่น้องไทตันกำลังกอดน้องไทตันอยู่อะค่ะเขาก็เข้าไปช่วยใช่
บอกว่าพี่ไปก่อนไม่ต้องรอใครแล้วไปรถผมนี่แหละ
แต่สุดท้ายแล้วไม่ทันค่ะเนี่ยเขาได้ภาพภาพนี้นะฮะ
คนร้ายไปอย่างนี้เขาบอกว่าไปคนเดียว มาคนเดียวไปคนเดียว
มาด้วยชุดนี้แล้วไปด้วยชุดนี้นะครับหลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ
ขี่ผ่านไปเรื่อยเนี่ยมีทั้งพยานที่เห็นหรือว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เมื่อวานเราก็ได้มานะครับจะผ่านไปบนถนนพระยาพิชัยดาบหัก
นี่ฮะนี่ก็เห็นภาพหนึ่งนะครับแต่ช่วงเวลาจะต่างกันแล้ว
อันนี้สามทุ่มสิบเจ็ดละเมื่อสักครู่นี้สองทุ่มกว่า
สองทุ่มสามสิบกว่าที่ห้าง คนร้ายมุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลอานันทมหิดล
ก็ขี่ไปด้วยความรวดเร็วพอสมควรนะครับอ่าเมื่อเทียบเคียงแล้วจะพบว่าช่วงเนี้ย
จะไปเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ผู้หญิงคนหนึ่งเจอคนร้ายจอดติดอยู่แถวสี่แยกไฟแดง
แล้วมีท่าทางลุกลี้ลุกหล่นคลิปวงจรปิดชุดนี้นะครับ
ที่ท่านเห็นตรงนี้นะฮะมีร้านค้าแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมถนนห่างจาก
พญาพิชัยดาบหักประมาณห้าสิบเมตร
อยู่ไม่ห่างจากทางเข้าค่ายทหารแห่งหนึ่ง
แล้วก็โรงพยาบาลอนันต์มหิดลที่เขา
มีซอยแยกย่อยอีกหลายซอยนะฮะคือซอยพญาพิชัยดาบหัก
ซอยห้าซอยเจ็ดซอยเก้าซอยสิบเอ็ด ซอยสิบสามซอยสิบห้า
และซอยสิบแปดซอยสิบแปดจะติดค่ายทหารส่วนซอยอื่น จะเป็นทางตันนะ
ซอยที่บอกมาเนี่ยไล่มาเนี่ยที่ท่านเห็นบนแผนที่เนี่ยอันนี้ทะลุออกถนนอื่นได้
อีกเส้นทางหนึ่งที่คาดว่าคนร้ายจะไปได้นะครับคือทางค่ายทหารศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธกองทัพบก
แต่เส้นทางนี้ถ้าเข้าค่ายเนี่ยเข้าได้ แต่หลัง สิบแปดนาฬิกาแล้วประตูทางออกด้านหลังปิดออกไม่ได้
ไม่รู้ว่าคนร้ายมันจะเลือกเข้าไปหรือเปล่า เข้าไปแล้วออกไม่ได้หรือไม่ออก หรือไม่เข้าก็ไม่รู้
ประตูหลังค่ายนะถ้าจะออกจริงนะครับมันจะทะลุออกถนนหลวงชนบทแล้วก็ทะลุถึงช่วงวัดพระบาทน้ำผู้ได้นะครับ
จุดนี้ก็เป็นอีกจุดที่ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ได้ข้อมูลตรงกับที่ตำรวจได้มานะครับ
มีชาวบ้านที่บอกว่าหากรถของคนร้าย ผ่านเส้นทางนี้จริงนะครับ
ถ้าจะไปต่อจริงเนี่ย ไปได้หกเส้น คือซอยพระยาพิชัยดาบหักที่เป็นซอยย่อยต่าง
อีกเส้นหนึ่งก็คือเข้าค่ายทหารแล้วออกประตูหลังค่ายนั่นแหละอยู่ที่ว่ามันจะไปไหนนะครับ
ถ้าเป็นซอยห้าเนี่ยไปสำรวจมาพบว่าในซอยห้าจะมีบ้านของเจ้าหน้าที่ทหารเป็นส่วนใหญ่นะครับ
และทุกหลังก็เกือบทุกหลังนะฮะไม่มีกล้องวงจรปิด
ซอยนี้ขี่รถหรือว่าขับรถไปสักห้าสิบเมตรจะไปเจอสามแยกหลังจากเข้าจากปากซอยเข้าไปนะฮะ
ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะย้อนไปออกที่ชุมชนบ้านวัดดงสวอง ออกสู่ถนนผนโยธินตรงสี่แยกไฟแดง
ที่สี่แยกที่มีผู้หญิงพลเมืองดีเห็น แล้วถ้าเลี้ยวขวาก็จะเลาะทางเปลี่ยวสู่เขตอ่างเก็บน้ำทับเหล็ก

ใช่ค่ะเราบันทึกภาพโดยโดรนนะคะก็คือเส้นทางจากห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ไปจนถึงแยกไฟแดงที่มีพยานเขาเห็นเหตุการณ์ว่าคนร้ายไปจอดติดไฟแดงอยู่
แต่เราก็สามารถบันทึกภาพได้เท่านั้นเพราะว่าจุดอื่นเป็นพื้นที่ของราชการพื้นที่ทหาร
เป็นค่ายทหาร โดรนก็บินเข้าไปถ่ายภาพไม่ได้
เนี่ยกลางวันถ้าไปก็ไปอย่างนี้ ใช่ค่ะ
กลางวันก็ยังรถน้อยนะ ไล่ไปตามทางเรื่อยแบบนี้นะคะ
กลางคืนนี้รถก็คงจะยิ่งน้อยใหญ่ใช่แล้วมืดด้วยเนี่ยนะครับนี่คือเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไป
ถูกต้องค่ะครับก็ค่อยแกะรอยกันไปเรื่อยค่ะทีนี้เราก็มาสืบจาก
ปืนและกระสุนปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะคะ
เส้นทางนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ยังคงได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่นะคะ
ชุดสืบสวนได้ข้อมูลมาว่าในจังหวัดลบบุรีมีผู้จดทะเบียนครอบครองปืนรุ่นนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
รวมแล้วสิบสามคน ครับ เป็นคนในเครื่องแบบสองคนเป็นพลเรือนสิบเอ็ดคนค่ะ
จากการส่งหัวกระสุนปลอกกระสุนที่คนร้ายยิงในที่เกิดเหตุไปตรวจหานะคะ
ว่ากระสุนทั้งสิบหกนัดที่คนร้ายยิงยิงจากปืนแบบไหนเป็นหัวกระสุนชนิดไหน
ผลการตรวจเบื้องต้นยืนยันว่ากระสุนที่คนร้ายบรรจุในปืนที่ก่อเหตุ
กระสุนในลักษณะแบบนี้หาซื้อได้ตามสนามยิงปืนตามร้านขายปืนทั่วไปนะคะ
แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันเรื่องกระสุนปลอกกระสุนเนี่ยค่ะ
เราก็เลยให้นักข่าวของเรานะคุณปียชาติคงถิ่นไปที่สนามยิงปืนเลย
เอามาทดสอบลองยิงเลยค่ะเนี่ยค่ะคุณวิทยาเคยมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญมาแล้ว
ลองยิงคล้ายกับที่คนร้ายยิงก็คือใช้มือเดียวแบบนี้นะคะ
คนร้ายยิงแบบแขนตรงใช้มือเดียวแบบนี้นะคะ
ครับเมื่อเมื่อยิงออกไปแล้วเมื่อยิงออกไปแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะเกิดอัตลักษณ์ ผมใช้คำว่าอัตลักษณ์ภาษา ง่ายๆนะครับ
เกิดอัตลักษณ์บนบนหัวกระสุนบนปลอกกระสุนนะครับ
ซึ่งมันเป็นลายพิมพ์ลายพิมพ์เหมือนกับลายพิมพ์นิ้วมือของมนุษย์เลย

เพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดชี้ขาดจุดชี้ขาดเลยนะครับ
และจุดนี้แหละครับเอาไปพิสูจน์หลักฐานได้
ดังนั้นนะคะถ้าถามว่าไอ้หัวกระสุนที่ว่าเนี่ยค่ะ
ปลอกกระสุนเนี่ยค่ะจะเป็นพยานหลักฐาน
เชื่อมโยงนำไปหาตัวคนก่อเหตุได้ยังไงบ้าง
อธิบายแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราใช้ภาพกราฟิกให้ดู
คือเปรียบเทียบอัตลักษณ์ของปืนที่ใช้ก่อเหตุ

คือกระสุนที่วิ่งผ่านลำกล้องเนี่ยค่ะ
ทิ้งร่องรอยขีดขวนไว้ที่กระสุนซึ่งจะมีอยู่สองแบบนะคะ
แบบสันเกลียวและร่องเกลียว
ซึ่งปืนรุ่นที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
จะทิ้งร่องรอยไว้ในลักษณะสันเกลี่ยวแบบนี้ค่ะ
เหมือนกับปลอกกระสุนนะคะก็จะมีร่องรอย
ทั้งรอยเข็ม ทั้งรอยปลอกทั้งรอยขอรั้งปลอก
รอยกระแทกจากตัวเตะปลอกมันอาจจะเป็นศัพท์ของ
เทคนิคเรื่องปืนนิดนึงนะคะแต่มันจะเห็นเป็นรอย
รอยเหล่านี้มันเป็นหลักฐานไงคะมันเป็นหลักฐานในคดีด้วย
คุณวิทยาบอกว่าการต่อท่อเก็บเสียงเนี่ยค่ะ
จะทำให้การยิงเป้าหมายระยะใกล้แม่นยำมากขึ้น
เพราะว่าปลายกระบอกปืนจะไม่สะบัดนะคะ
ปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่า
เป็นปืนที่มีเกลียวมาสำเร็จที่ปลาย
เพื่อที่จะต่อท่อเก็บเสียงหรือเอามาดัดแปลงเอง
เพื่อที่จะต่อท่อเก็บเสียงอันนี้ยังไม่รู้
แต่การนำลำกล้องหรือท่อเก็บเสียงมาใช้ในเมืองไทยเนี่ยค่ะ

คือมันต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมาย
จุดค่ะที่โครงปืนที่สไลด์กับที่ลำกล้อง
ปัจจุบันนี้กรมการปกครองเขามีการเก็บข้อมูลอัตลักษณ์ของปืน
นำไปขึ้นทะเบียนก่อนนำไปครอบครอง
เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการตรวจสอบหากเกิดเหตุอาทยากรรม
คุณวิทยาก็เลยบอกว่าการก่อเหตุโดยใช้อุปกรณ์เสริมติด ท่อเก็บเสียง
ปลายปืนเนี่ยค่ะถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะ
ที่คนร้ายใช้ปืนในลักษณะแบบนี้ในการก่อเหตุ
กฎหมายเขาห้ามอยู่แล้วเรื่องของการนำท่อเก็บเสียงมาติดที่ปืน
ดังนั้นโทษก็จะหนักมากขึ้นด้วย
ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่มีการใช้อุปกรณ์เก็บเสียง
หรือบรรเทาเสียงนะครับในการประกอบอาชญากรรม
ที่เป็นภาพปรากฏต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการ

ก่อนหน้านี้อาจจะมีอาจจะมีแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีภาพปรากฏออกมา
นั่นคือสิ่งที่เรากลัวมากยังมีเหตุผลซ่อนอยู่ว่าปล้นทอง
หรือจะมีอะไรที่ ลึกอยู่กว่านั้นนะครับ
แต่มันก็เกิดการสังหารหมู่แล้วนะครับสังหารหมู่ในที่นี้ก็คือ
ผู้คนไม่เกี่ยวข้องเข้ามาถึงยิงยิงยิงเลย
เหมือนจะเก็บสกอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ
ผมเกรงว่ามันจะเกิดการเรียนแบบเกิดขึ้น
นี่แหละฮะมันไม่ใช่แค่การชิงทรัพย์ปล้นทองจี้ชิงทองอะไรก็แล้วแต่
มันคือการสังหารหมู่ นะ ถูกต้องค่ะ
มันจะเป็นคนธรรมดาคนมีสีลูกหลานใครก็แล้วแต่
แต่อันนี้คือฆาตกรคือคนร้ายที่โหดเยี่ยม
ฆ่าไปสามศพบาดเจ็บอีกสี่คนใช่ค่ะนะฮะ
ศพนะฮะที่เป็นเหยื่อกระสุนในวันที่มันก่อเหตุเนี่ย
ตอนนี้ชาปนกิจศพไปหมดแล้วนะครับ
หัวหน้ารอปภชาปนกิจศพไปศพแรกนะครับ
เมื่อวานนี้ก็สองศพนะครับที่มีพิธีชาปนกิจนะฮะ
ก็คือน้องไทตันเด็กชายอายุสอง
นี่คือภาพเช้ามืดวันนี้นะครับที่เมนวัดหัวช้าง
ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
เป็นการเก็บเท่าอาถิเก็บกระดูกของน้องไทตันนะครับ
ก็มีคุณพ่อคุณแม่นะฮะนายอนุชานางวิไลวันวงอยู่นะครับ
ที่มาเก็บกระดูกของลูกชาย
หลังจากเพิ่งชาวพนักกิจศพไปเมื่อวาน
เอาผลไม้มาวางเรียงกันเป็นรูปร่างมนุษย์
เอามะพร้าวมาวางเป็นศีรษะ

กล้วยเป็นมือกับเท้าน้ำตาลเป็นลำตัว
แล้วก็มีเหรียญบาทสามสิบสองเหรียญเหมือนกับอุบายธรรม
ให้ผู้ล่วงลับไปพร้อมกับร่างกายที่ครบ๓๒
เป็นตามความเชื่อแบบโบราณพิธีการแปรทาสนะครับ
เป็นการทำบุญต่อบุญ นำของที่มาใช้ทำพิธีไปทำบุญต่อ
เป็นการใช้ประโยชน์กับคนอื่นได้ต่อไป

พิธีตั้งแต่เช้ามืดจนช่วงเช้า
นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มาพรมน้ำอบนะครับโรยดอกไม้ที่เท่าอัฐิของลูกชาย
จุดทูบคนละดอกบอกกล่าวให้ลูกชายไปสู่สุขติ
ไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับก็มีพระท่านก็มาสวดพิจารณาสังขารให้นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าสภาพจิตใจก็ดีขึ้นบ้างนะครับ
คุณแม่บอกว่ากระดูกของลูกชายตอนแรกครอบครัวคุยกันว่าจะนำไปฝังที่ใต้ต้นโพต้นใหญ่
แต่ตอนนี้ก็ยังหาจุดนั้นไม่ได้
ก็สรุปว่าเดี๋ยวไปเก็บไว้ข้างโบสถ์ที่วัดก่อนเวลามีคนมาทำบุญลูกชายจะได้ได้บุญไปด้วย
หลังจากนี้คุณแม่จะไปบวชชีพรามให้ลูกชาย ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
ส่วนเรื่องการทำงานนะครับ
ลูกชายน้องไทตันก็บอกแม่กับพ่อว่าเอออยากกินสุกี้สองขวบแต่ก็พูดได้นั่นแหละ
อยากกินซุกี้คุณแม่ก็เออเดี๋ยวสามทุ่มครึ่งสามทุ่มงานเขาถึงเริ่ม
ทุ่มครึ่งก็ลูกมาแล้วก็พาลูกจูงเดินอยู่คุณพ่อทำงานอยู่ที่อื่นเดินเดินอยู่นั่นแหละ
กระสุนพุ่งปึ้งเข้ามาเข้าแถวหน้าผากเลยเข้าศีรษะเลยเนี่ยฮะ
แต่คงต้องขอย้ายไปอยู่สาขาใหม่แล้วอยู่สาขาที่ห้างนี้คงไม่ไหวอะ มันเป็นจุดเกิดเหตุอะ

ไปเมื่อไหร่มันก็สะเทือนใจถ้าต้องไปทุกวัน มันคงปวดร้าวทุกวัน
ยังรู้สึกว่าเขาอยู่ข้างๆเราก็ยอมรับยอมรับความเป็นจริงว่าน้องเขาไปแล้วนะคะแต่ว่าความรักความผูกพัน
ความคิดถึงมันก็ยังอยู่ในอกแม่ ก็คือพยายามอะค่ะ
พยายามอยู่กับความจริงให้ได้ค่ะ ทางคุณแม่เนี่ยคือทราบว่าเหมือนตั้งใจจะบวชด้วย
บวชชีพรามค่ะก็คือตอนนี้ก็คือต้องหาต้องดูวันก่อนนะคะ
เพราะว่าแม่จะต้องไปทำงานก่อนก็คงต้องคุยกับทางผู้ใหญ่อีกทีนึงนะคะ
ว่าจะขอลางานได้ไหมลาได้ช่วงไหนนะคะมันไม่สามารถที่จะกลับไป เจอสถานที่ได้
เพราะ เราแค่มองมันก็นึกถึงภาพเหตุการณ์ที่มัน ทำให้เราเจ็บปวดในชีวิตนะคะ
มันมันรับไม่ได้ตรงนี้ค่ะ ส่วนที่บ้านคือมันเป็นความทรงจำดีๆใช่ไหมคะ
เป็นความทรงจำดีเราอยู่ได้แต่ถ้ามันไปเห็นในสถานที่เกิดเหตุ
ไปอยู่ตรงที่น้องเสียชีวิตมันเจ็บปวดนะคะมันรับไม่ได้จริงๆค่ะ
นี่แหละฮะนี่คือหนึ่งในครอบครัวที่พบกับความสูญเสีย
ใช่ค่ะอีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักนะคะ
ก็คือครอบครัวของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือกวางอายุสามสิบเอ็ดปี
เมื่อวานนี้ได้มีพิธีชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งภาพเมื่อวานนี้บรรยากาศคงไม่ต้องบรรยายว่าโศกเศร้าขนาดไหน
และยิ่งเห็นภาพนี้ยิ่งสะเทือนใจมากค่ะ
นี่คือลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ลูกชายของคุณกวางน้องออก้าอายุแค่ห้าขวบ
อยู่ที่งานเนี่ยคอยดูแลแขกเหลือญาติพี่น้องที่มาร่วมงาน
ยกมือไหว้อย่างน่าเอ็นดูมากค่ะ
เห็นภาพแล้วโอ้โหน้ำตาจะไหลจริง
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของคุณกวางนะคะครับ
ไปพบกับครอบครัวไปพบกับน้องออก้าด้วยค่ะ
ค่ะ คือรู้แค่ว่าคุณแม่เนี่ยไปสวรรค์ไปอยู่เป็นเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์

น้องออก้าถามตลอดว่าคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน
ตอนแรกพ่อบอกว่าจำใจต้องโกหกลูกไปก่อนว่าแม่ทำงาน

ก็บอกแค่ว่าแม่ไปอยู่บนสวรรค์แล้วนะ
น้องออก้าก็ยังเด็กมากอาจจะยังไม่เข้าใจว่า
การเสียชีวิตการตายคืออะไร
ก็รู้แค่ว่าคุณแม่อยู่บนสวรรค์
แล้วคุณระวีการแก้ววิจิตเนี่ยค่ะนักข่าวของเราที่ไปที่บ้านเนี่ยนะคะ
บอกว่าน้องออก้าน่ารักจริง
ยกมือไหว้แบบเรียบร้อยน่ารัก

ไหว้แบบเมื่อวานเลยไหมใช่ไหมไหว้แบบเมื่อวาน

นักข่าวเราต้องถามเลยนะว่าน้องออก้าใครสอนหนูไหว้คะลูก
น้องออก้าบอกว่าแม่กวางสอน
ฟังแล้วน้ำตาจะไหลคุณผู้ชม
แล้วน้องออก้าบอกว่าผมโตขึ้นผมอยากเป็นทหารครับ
รักแม่กวางมากมากครับอยากให้แม่กวางมาหาออก้า
อื้อหือ ให้ให้ให้ไหว้จริงๆ โอ้โห แบบนี้เลย
อยากจะให้แม่กลับบ้านมาหาหนู อย่าอย่า

ของคุณกวางนะคะคุณป้าของผู้ตายคุณป้าพัชรพรมั่งมีมั่ง

ทุกคนก็ไปเก็บเท่ากระดูกที่วัดศรีธรรมโสพล
กระดูกเป็นสีขาวนะคะมีฟันหลงเหลือให้เห็นอยู่สี่ห้าซี่
ฟันก็มีสีขาวครับครอบครัวบอกว่าถ้าฟันขาวกระดูกขาวเนี่ยค่ะ
เป็นผู้มีบุญหรือว่าเป็นผู้ที่เขาหมดอายุไขแล้วจริงจริงครับ
เมื่อคืนนี้หลังครอบครัวกลับมาจากพิธีชาปนกิจศพนะคะก็นำโกรธที่เตรียมไปใส่เท่ากระดูก
กลับมาที่บ้านคุณยายของนางสาวธิดารัฐหรือคุณกวางเนี่ยค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูเข้าบ้าน ก็ไม่มั่นใจ ว่าเป็นเสียงอะไร
ครับแต่เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คุณกวางเขากลับบ้านนะคะ
ได้ยินเสียงพอดีเลยเหมือนคนมาเปิดประตูนะคะก่อนหน้านี้ค่ะ
ช่วงที่ยังจัดพิธีอยู่ที่วัดก็มีเพื่อนรุ่นน้องมาเล่าให้ฟัง
ว่าเห็นภาพเป็นภาพสะท้อนผ่านกระจกเหมือนกับนางสาวธิดารัฐนั่งอยู่ในรถนะคะ
ครับ วันนี้สามีของคุณธิดารัฐหรือคุณกวางเนี่ยนะคะ
ยังเสียใจมากอยู่คือสภาพจิตใจไม่พร้อมไม่คือยังทำใจไม่ได้อะค่ะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้งเนี่ยก็เวลารู้สึกสัมผัสได้ว่าภรรยามาหาก็จะเล่าให้ครอบครัวฟัง
อย่างเรื่องที่บอกว่ารู้สึกเหมือนภรรยามา มาหาเนี่ยนะคือตอนนี้ก็ยังเชื่อแบบนั้นนะ
โดยเฉพาะช่วงวันเกิดที่ผ่านมาค่ะครับภรรยาก็คือต้องจุดเทียนอะ
เอาเทียนแบบไปทำเหมือนเป่าเค้กวันเกิดให้ภรรยาเพราะว่าเสียชีวิตก่อนวันเกิด
แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจก่อนวันเกิดวันเดียวครับเนี่ยค่ะก็ยังบอกว่าโอ้โห
คือมันทำใจไม่ได้จริงสามีบอกว่าหลังจากนี้ต่อไป
คือไม่มีช่วงเวลาวันเกิดร่วมกันอีกแล้วอะค่ะ
ไม่พร้อมสภาพจิตใจเขายังไม่พร้อมค่ะก็บอบช้ำมาก
ที่ต้องสูญเสียผู้ที่เป็นยิ่งกว่าความรักค่ะ เพราะว่าน้องกวางนะ
เขาเป็นคนดี มีเมตตา มีเมตตากับญาติทุกคนหรือว่าเพื่อนฝูง
เพื่อนฝูงก็รักไข้เขาทุกคนพูดเหมือนกันว่าเหมือนอยู่กับ
เหมือนอยู่กับน้องกวางอยู่ตลอดเวลาแหละน้องกวางมาอยู่อยู่ตลอดเวลา
พูดแล้วป้าแหม่มยังขนลุกเลยพูดถึงอะแล้วอย่างมีเมื่อคืนเนี้ย
ยายเขานอนอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยยายบอกเสียงเหมือนเหมือนคนจะมาเปิดประตู
เข้าเปิดประตูการเปิดประตูมันจะต้องแก๊กแก๊กอย่างเงี้ย
เจ้าเจ้าน้ำตาลเนี่ยที่จริงถ้าเป็นคนอื่น
เขาจะเห่าเสียงดังแต่นี่ของเงียบถ้าน้องกวางมาจากทำงานประมาณสามทุ่มกว่าเนี่ย
เขาก็จะเข้าไปหาน้องกวางแล้วไม่ไม่เห่าอะ
มันก็รู้จักกันอะเราเอาโกรธเข้ามาคิดว่าใช่นะ คิดว่าใช่ฮะ
ใช่ว่าเอาโกรธนี้เข้ามากระดูกเขา
ถ้าเป็นวันเกิดน้องกวางเนี่ยเนี่ยเย็นเนี้ยถ้าเขานะ
เขาจะ happy birthday กันแล้วเขาจะมีขนมเค้กขนมอะไรกันแล้ว
อืมครับค่ะคือคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริงจริงใช่
คุณผู้ชมที่ได้เห็นภาพน้องออก้าลูกชายวัยห้าขวบลูกชายของคุณกวางที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมบอกเห็นแล้วน้ำตาจะไหลจริงนะเนี่ยที่งานที่น้องเขายกมือไหว้
เด็กก็ไม่รู้นะว่างานอะไรก็รู้แค่ว่าเนี่ยมาช่วยงานคุณพ่อ ดูแขกผู้ใหญ่มาคอยเนี่ยรับแขกอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ก็เดี๋ยว จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้อ่า
ฟังกันอีกสักทีหนึ่งไหมฮะเสียงของน้องออก้าเมื่อสักครู่นี้
อ่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อกันแล้วกัน นะคะครอบครัวบอกว่าตอนนี้ก็เลยเป็นห่วงความรู้สึกของน้องออก้ามากที่สุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำอัฐิของคุณกวางไปลอยอังคารที่แม่น้ำรอบวัดพนันเชิงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คุณผู้ชมคะเรามาดูความคืบหน้าอาการบาดเจ็บนะคะสี่คนค่ะจากเหตุการณ์คนร้ายจี้ชิงทองที่ร้านทองลพบุรีนะคะ
ผ่านมาห้าวันต้องบอกว่าอาการก็ดีขึ้นตามลำดับทั้งสี่คนเลยนะคะ
โดยเฉพาะนางสุภาวดีชุนสนิทที่ถูกยิงเข้าที่ท้องกับที่แขนซ้ายค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นสื่อสารได้คุณหมอให้เข้าเยี่ยมได้เป็นช่วงเวลานะคะ
เนี่ยค่ะถูกยิงพร้อมกับสามีแล้วก็มีลูกสาวนี่ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ
ส่วนตัวสามีนายุทธการชุนสนิทเนี่ยค่ะถูกยิงที่หน้าอกขวา
คนนี้เนี่ยคุณหมอไม่ได้ผ่าตัดค่ะอาการดีขึ้นแล้ว สื่อสารได้แล้วนะคะ
เขาถูกยิงเขาที่หน้าอกขวาแล้วก็ที่ขาซ้าย ผ่าตัดแล้วค่ะ
อาการดีขึ้นตามลำดับออกจากห้องไอซียูแล้วด้วยนะคะ ครับ
ส่วนนายประเสริฐรอปภคนแรกอะค่ะ ที่ถูกยิงเข้าที่ปอด
ก็อาการดีขึ้นตามลำดับเช่นเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับคนเจ็บด้วยนะคะ
ครับส่วนการเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าอย่างช้าภายในวันจันทร์หน้า
จะสามารถมอบเงินเยียวยาให้กับญาติผู้เสียชีวิตได้รายละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะฮะ
ก็จะให้เป็นเงินชดเชยการเสียชีวิตเนี่ยห้าหมื่น
ค่าช่วยค่าทำศพสองหมื่น
แล้วก็มีค่าอุปการะเลี้ยงดูอีกสี่หมื่นบาทนะครับ
ส่วนคนเจ็บแล้วก็ยังรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ยังไม่สามารถคำนวณเงินชดเชยได้
เนื่องจากต้องมีใบเสร็จค่ารักษาจากโรงพยาบาลในการใช้คำนวณระยะเวลาที่หมอให้พักฟื้น
ว่าจะกี่เดือนก็จะได้เงินเพิ่มตามระยะเวลา
แต่กระทรวงยุติธรรมยืนยันว่ายังไงก็จะช่วยเหลือเยียวยาให้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะฮะ
ส่วนพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
อย่าไปเร่งรัดการทำงานของตำรวจนะคะแต่ว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยก็สั่งการให้ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวฟังเสียงนายกรัฐมนตรีดูหน่อยค่ะ
ด้านพลเอกประวิดวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามสื่อมวลชนเรื่องนี้ด้วยนะคะลองฟังดูค่ะ
ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเพราะอย่าลืมว่าผู้ร้ายมันก็ดูทีวีอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมจะให้บอกแล้วว่า ได้ตัวแล้วสงสัยคน
คนนี้เขาก็หนีหมดแหละปิดล้อมตรงไหนอะไรยังไงก็เป็นช่วยผู้ร้ายอยู่แล้วแบบนี้ ผมก็ย้ำไปแล้วว่าจะให้ข่าวพวกนี้โดยเด็ดขาดนะ ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
พอไปสัมภาษณ์อีกรอบก็บอกว่าคือยังไม่รู้เลยก็มีบุคคลต้องสงสัยเฉยยังจับไม่ได้
ก็ส่วนหนึ่งที่ประชาชนหรือว่าสื่อติดตามกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ
คือนอกจากเรื่องของคดีที่มันโหดเยี่ยมอุชกันแล้วคือชาวบ้านเขาก็กังวล
ใช่ค่ะตอนนี้โอ้โหอยู่กันไม่ได้เลยอะที่ลบบุรีอะ
ไม่ใช่แค่ว่าในพื้นที่เท่านั้น ที่อื่นเขาก็กังวลว่าเออมันจะหนีไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ใช่เพราะว่าเวลาเราเล่าเส้นทางคนร้ายที่หลบหนีนะมันเป็นไปได้อาจจะไปพื้นที่ใกล้เคียงหลายจังหวัดเลยไง
เขาก็เข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่ากำลังเร่งรัดไล่กดดันกันอย่างเต็มที่นั่นแหละ
เพียงแต่ว่าเขาก็อยากจะฟังข่าวสารว่าไปถึงไหนกันแล้ว
เอาฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านในพื้นที่ที่ลบบุรีหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องระวังตัวต้องถอดของมีค่าออกไปเลยใช่

ก็คุยกันคุยทุกวันทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่เลย อืม แล้วก็

ค่ะ มีแต่ข่าวน้องอย่างเดียว ค่ะ

จะเตือนปิดร้านดึกก็กลัวเหมือนกันนะ

ก็มีครับคนแปลกหน้าก็มีมีบ้าง

เพราะว่าอย่างว่าคนเราเห็นหน้า

เต็มตัวครับผมมันเป็นคดีอุกฉกรรจ์มากนะครับผม อืม

แบบนี้ก็ไม่เคยมีนะครับผม ค่ะ

คดีนี้คือว่าตกใจแล้วมันก็อยู่ใกล้บ้านเราด้วยไง

เพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้านเขาถามทุกวันเนี่ย

มันใกล้เคียงบ้างหรือยังหรือเป็นยังไงล่ะ
อย่างคุณป้าเมื่อสักครู่เนี่ย

ค่ะคุณผู้ชมก็ถามถึงทุกวันค่ะ

คือจะตามจนกว่าจับคนร้ายได้ค่ะ